ข่าวต่อไปอยากให้เด็กแว้นได้ดูกันนะคะไม่แน่ใจว่าตื่นกันหรือยัง
ถ้าเกิดว่ายังไม่ตื่นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองดูแล้วช่วยเล่าต่อด้วยนะคะ
คืออยากให้ดูแล้วก็สำนึกด้วยนะคะล่าสุดค่ะเป็นเหตุการณ์เด็กแว้นนะคะ
แต่งซิ่งท่อเสียงดังประชาชนเองก็ได้รับความเดือดร้อน
พ่อแม่ผู้ปกครองท่านก็ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่ศรีสะเกดเด็กแว้นแต่งรถซิ่ง
สุดท้ายตำรวจเรียกไปปรับนะคะคุณค่ะค่าปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วป้าค่ะต้องไปจ่ายค่าปรับไปจ่ายไม่ว่าไม่มีเงินเดินทางกลับบ้านด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพบกับนางทองใสละครศรีอายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสเกต
เพราะว่ามันมีภาพออกมาว่าคุณป้าท่านนี้นะฮะ
ไปโรงพักแล้วก็ต้องเดินตากฝนกลับออกมา
หลังจากที่ไปเยี่ยมเยี่ยนลูกหลานแล้วนะครับ
แต่คนในโซเชียลถามอ้าว นี่ไง
และเพื่อนที่แว้นกันทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย

ป้าเนี่ยแกไปจ่ายค่าปรับแทนหลาน

แล้วแบกท่อท่อไอเสียออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ทีนี้นางทองใสคุณป้าเนี่ยเล่าบอกว่าหลานคนนี้เป็นลูกของน้องสาว

หลังจากที่เรียนจบมสามแล้ว

หลานคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเมือง
เพื่อไปซื้อตัวรถทัวร์เตรียมจะกลับไปทำงานที่ระยอง

ไปถูกตำรวจจับ ยึดรถจักรยานยนต์

ต้องมีการจ่ายค่าปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
วันที่ไปเสียค่าปรับนางทองใสเนี่ยแกไม่มีเงินเลยนะ
ไม่มีเงินติดตัวโทรศัพท์ไปบอกน้องสาวก็คือแม่ของหลานเนี่ย
บอกว่าส่งเงินมาให้หน่อยไม่มีเงินเสียค่าปรับ
ตัดสินใจเอาเงินแบกไปค่ะ๑๕๐๐บาท
ไปจ่ายพอจ่ายเสร็จแล้วเอ้าป้าทองใส
ไม่มีเงินติดตัวจะจ่ายค่ารถกลับบ้าน
กลับไม่ได้ กลับไม่ได้มีผู้หญิงค่ะ
ตำรวจผู้หญิงคนหนึ่งนะคะก็เลยมอบให้
มอบเงินให้หนึ่งร้อยบาทเป็นค่ารถกลับบ้าน
ส่วนหลานชายของนางทองใสก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะคะ
ยืนยันบอกว่าจะไม่แต่งรถเสียงดัง
จะไม่รวมตัวแว้นเสียงดังส่งเสียงเสียงดัง
ก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีก
ฝากไปถึงเพื่อนแว้นด้วยกันฝากไปถึงเพื่อนน้อง
ขอให้เลิกทำในสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
เรื่องของการแต่งรถเรื่องของการแข่งรถ
ก่อให้เกิดอันตรายบาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิต
พ่อแม่ผู้ปกครองเองก็จะเสียใจแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนด้วย

เปลี่ยนล้อแล้วก็เปลี่ยนท่อแค่นั้น

ไม่อยากให้เพื่อนไปทำ
ใส่ท่อรังไม่เท่าไหร่
อยากให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆอย่างนี้
รวมตัวทำสิ่งดีๆ
ไม่ต้องไปแข่งไปแว้นอะไร
ให้คนอื่นเดือดร้อนครับ

แล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ย